คุณผู้ชมคะช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูสองหนุ่มหน่อย
สองหนุ่มหล่อเบิ้ลปฐุมราชและไอซ์พาริส
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองหนุ่มเขามาปะกัน
ติดตามในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
ไอดอลลูกทุ่งเบิ้ลปฐุมราชนานนานนานทีจะโคจรมาเจอสุด
ล่อไอซ์พาริสแห่งรักติดไซเลน
ถ้าเต้นเขาฮิตใครก็ทำได้

จะโยกอย่างเขาไอ้เราก็ทำหน้างง
ก็เลยจัดไม้เด็ดเป็นหมอลำสามชา
ก็เสิร์งใส่ไปเลยสิจ๊ะ

ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล เนี่ย
เนี่ยรำยังไงให้เพื่อนไม่เล่นด้วย
พอหนุ่มเบิ้ลอยากเต้นโชว์เขาก็ไม่บอก

เน้นเด้งหน้าเด้งหลังแบบหมอลำมากกว่าค่ะ
ไปไหม